หกสิบเอ็ด อลหม่านด่ากราดตำรวจเมา
คุณผู้ชมภาพหนึ่งภาพเนี่ยสามารถเล่าเรื่องราวตีความหมายได้หมื่นความหมายฉันใดคลิปหนึ่งคลิปก็เช่นเดียวกันค่ะ
คุณดูคลิปเมื่อสักครู่หลายคนบอกว่าตำรวจรังแกประชาชน ตำรวจรังแกผู้หญิง ใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่เรื่องราวทั้งหมดเดี๋ยวดิฉันรสรินเล่าให้ฟัง แต่เอาล่ะดูคลิปต้นเรื่องก่อนค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ
คุณรังแก่ผู้หญิงคุณรังแก่ผู้หญิงพูดกับตำรวจ
คุณผู้ชมค่ะดิฉันเชื่อเหลือเกินว่า

จะรู้สึกเลยว่าตำรวจรังแก่ประชาชน
แต่แต่การุณาฟังให้จบ

เรื่องราวต้นเรื่องมันเป็นอย่างไรเล่าให้ฟังแบบนี้
คุณเห็นคุณผู้ชายไหมคนนั้นที่ยืนอยู่เสื้อดำ
ที่ออกมาจากรถทีหลัง นั่นแหละค่ะต้นเรื่อง
เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง
แล้วรถยุโรปเราก็ทราบกันดีว่าโครงสร้างโครงเหล็กมันแข็ง
แสดงว่าชนแรงถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ลักษณะผู้ชายคนนี้เหมือนเมาแล้วมาขับขับรถเสร็จปุ๊บ
เสียหลักเฉียวชนเข้ากับรถสายตรวจตำรวจ
ที่เข้ามากันสองนายแล้วปรากฏว่าตำรวจ
ได้รับบาดเจ็บสองนายแล้วสักพักหนึ่ง
นี่นี่คือรถสายตรวจตำรวจนะ
อันนี้คือจุดแรกที่เกิดเหตุก่อน
หลังจากนั้นชายที่ขับรถวอนโว้ไม่ยอมจอด
ขับไปต่อค่ะไปเฉียวชนเข้ากับเจ้าของร้านขายข้าวต้ม
เป็นคุณผู้หญิงอายุเจ็ดสิบปี
หรือที่เราเรียกกันว่าคุณยาย
คุณยายท่านนี้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยพยายามที่จะตามไปนะ
ไปตามเชิญตัวให้ลงจากรถเพื่อมาสอบปากคำ
แต่ถามว่าผู้ชายนั่นที่นั่งอยู่ในรถน่ะ

ลักษณะเหมือนคนเมาเหล้าเมาสุรา

เขาบอกว่าเดี๋ยวขอรอน้องสาวมาก่อน
พอน้องสาวมาถึงเท่านั้นแหละค่ะนี่กลายเป็นภาพนี้

คนขับมันไปนั่งเข้าไปนั่งในรถน้องสาว
เข้าไปนั่งในรถน้องสาวคล้ายกับ

คล้ายกับว่าจะขับรถออกไปหรือหลบหนี

ทีนี้ตำรวจที่อยู่ในคลิปค่ะคุณ
ชื่อว่าพันธุ์ตำรวจตรีอดุลมงคลเจริญ
เป็นสารวัตรปรับรามสพพระประแดง
เหตุการณ์เกิดที่สมุทรประการนะคะ

เพราะว่าคนขับคือไปนั่งอยู่ในรถ
พยายามจะควบคุมตัวให้ลงจากรถ
แล้วก็มาเป่ามาอะไรก็ว่ากันไป

กลายเป็นคลิปนี้โตเถียงกัน
เพราะว่าน้องสาวของคนขับรถวอนโว้

คุณผู้ชมค่ะคลิปนี้บ่งบอกอะไร
คุณฟังมาถึงจุดนี้แล้ว

โดยที่เท้าทั้งสองข้างเขาเนี่ยอยู่บนรถเรียบร้อย

แล้วมือก็ควบคุมอยู่บนพวงมาลัย
ผมเห็นว่ามันมันเป็นสิ่งที่

แล้วก็มีเสียงโวยวายขึ้นมา
อันนี้ถ้าเกิดว่าในมองในมุมของกฎหมาย
สิ่งที่คุณตำรวจท่านนี้ท่านทำถูกแล้ว
เพราะเป็นสิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งหน้า
ก็ต้องเอาคนขับมาเป่าวัดระดับแอลกอฮอล์อะไรก็ว่ากันไป
แต่ถ้าเกิดว่าคนขับไม่ยอมทำตาม
ก็ถือว่าเป็นการขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่
รวมถึงคุณผู้หญิงที่อยู่ในคลิปด้วยนะคะ

แต่กรุณาค่ะ
อย่าใช้โซเชียลเป็นเกราะป้องกัน
เป็นเกราะกำบังตัวเอง
หวังจะให้ชาวเน็ตมาถล่มพฤติกรรมของตำรวจ

เพราะดาบนั้นจะคืนสนองกับคุณ นี่ไง
ถ้าดูคลิปนี้เอาจริงนะดิฉันว่าร้อยทั้งร้อยคนด่าตำรวจ

คุณผู้ชมทีนี้เอาล่ะเราเป็นสื่อมวลชนนะ
เราก็อย่าฟังความข้างเดียวต้องฟังความสองฝ่ายค่ะ
น้องสาวคนขับที่อยู่ในคลิปเขาว่าไง
เขายอมรับเลยนะคะออกมาชี้แจงบอกว่า
ที่เธอโตเถียงกับตำรวจเนี่ย
ยืนยันว่าพี่ชายไม่ได้คิดจะหลบหนี
เพราะว่ากุญแจรถก็อยู่ในมือของเธอ
พี่ชายไปนั่งในรถจะหลบหนีได้ไงจะสตาร์ทรถได้ไง
ส่วนตัวเธอเนี่ยรู้สึกติดใจนี่คุณผู้ชมฟังนะ
รู้สึกติดใจที่ตำรวจมาถูกเนื้อต้องตัวเธอ

ถ้าณตอนนั้นมีคำขอโทษสักคำ
ก็คงไม่มีเรื่องกันแต่คำถามย้อนกลับไป

คุณไปแสดงพฤติกรรมอะไรกับตำรวจถูกไหม

พี่ชายเมาแล้วขับเป็นเรื่องจริงเป็นสิ่งที่
ไม่ควรทำแล้วก็ผิดผิดกฎหมายตรงนี้ดิฉันยอมยอมยอมรับเพราะว่าดูจากผลผลการ
ตรวจแอลกอฮอล์ค่ะก็เห็นชัดชัดเจนตรงนั้นถูกถูกต้องเลย
แต่ว่าประเด็นที่ดิฉันโดนเจ้าหน้าที่ทำร้า
ร่างกายจริงๆตรงนั้นน่ะดิฉันก็
เข้าใจการปฏิบัติหน้าที่ของของเขา แต่ว่าเขาทำเกินกว่าเหตุตรงตรงที่ว่า รถเนี่ย
มันเป็นรถแบบสตาร์ทปุ่มอะค่ะ แล้วกุญแจรถอยู่ในมือ คือของ ของอยู่ในมือดิฉันนะคะ มันขับไปไหนไม่ได้หรอก อาจจะเป็นการเข้าใจผิดแล้วก็ที่ทำเราทำให้ทางตำรวจเนี่ยทำเกินกว่าเหตุ ค่ะ ค่ะ

แล้วยอมรับค่ะว่าตอนนั้นเราโกรธมาก
คือตั้งแต่คือตั้งแต่เกิดมาดิฉันไม่เคยโดนผู้ชายผลักอย่างนั้น
โดยเฉพาะเจ้าที่ตำรวจหรือว่าใครก็ตาม
คือรถเนี่ยเอาจริงมันเป็นรถรุ่นใหม่
รถของคุณผู้หญิงที่ขับมาหาพี่ชายเนี่ยนะคะ

เพราะฉะนั้นแล้วคุณทำตามกฎหมายเถอะค่ะ
เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าพอไปเป่า
วัดระดับปริมาณแอลกอฮอล์พี่ชายคุณค่ะ
สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ตามกฎหมายคือไม่ให้เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
คุณคิดดูสิเกินมาสักประมาณสามเท่ากว่า
เท่ากว่าซึ่งมันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนั่นเนี่ยเห็นไหม
หลักฐานมันทนโทษแบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณจอดรถ
แล้วคุยกับตำรวจดีแล้วก็ไปวัดปริมาณแอลกอฮอลดี
ทำตามกฎหมายมันก็จะไม่มีเรื่องแบบนี้เลย
แต่ก่อนหน้านั้นดิฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
อันนี้แค่ตั้งข้อสังเกตเอาล่ะที่สุดแล้วตำรวจแจ้งข้อหาคือเมาแล้วขับ
และขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
คนขับได้มีการขอประกันตัวออกไป
แล้วก็เดี๋ยวตำรวจบอกว่าจะเรียกตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมอีกครั้ง

ขณะเดียวกันน้องสาวของคนขับก็
แจ้งความกับตำรวจในคลิปกลับเรื่องที่เธอถูกทำร้ายร่างกาย
แต่ว่าเรื่องของนี้มันมีหลักฐานอยู่นะ
ก็ว่ากันไปศาล
อย่างแรกเลยทำตามกฎหมายแค่นั้นจบ เนาะค่ะ ใช่